ประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชนบุรี
โอ้โห เร็วจริง

คนขี่ร่วงเลยอะ ไม่ทันแล้ว
เป็นควายอัดในตัสหรือไง โอ้โห

นี่คือบรรยากาศการแข่งขันวิ่งควายบกจัดขึ้นที่ตำบล
สำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีสืบสารประเพณีท้องถิ่น
เขาก็ทำกันอย่างนี้แล้วที่สำคัญงานแบบนี้ดูแล้วสนุก
พี่น้องเกษตรกรมาแข่งกันดูกันคลายเครียดนะคุณผู้ชมนะ
และยังสร้างความสามัคคีได้อีกด้วย
การแข่งขันในครั้งนี้ไม่มากมาหลายรุ่นฮะ

รุ่นควายใหม่ป้ายแดง
มาแข่งครั้งแรก แบบไม่เคยมาก่อน
มาเปิดซิงที่นี่เลยรุ่นต่อไปรุ่นควายจิ้วจิ๊ด
ควายจิ๋วควายจิ๋วจิ๊ดก็คือควายตัวเล็ก
แต่มันจี๊ดไงวิ่งไวไง จิ๋วแต่จี๊ด
แล้วก็รุ่นควายซุปเปอร์จิ๋ว อ๋อนี่ยิ่งเล็กไปอีกเหร
เออเล็กแต่ซุปเปอร์นะอย่างไวแล้วก็มีรุ่นควายจิ๋วพิเศษ
มีควายจิ๋วพิเศษด้วยนะมันอยู่ที่ว่าบางทีอาจจะเป็นที่คนขี่ก็ได้
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ แล้วมีรุ่นควายจิ๋วเล็กรุ่นควายจิ๋วใหญ่
และก็รุ่นควายใหญ่ อ่าแล้วตกลงคุณเข้ารุ่นไหนอะ
ผมอะรุ่นไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียว ขอยังไง
อย่าให้ผมอ่านรุ่นเป็นสำเนียงเสียงอีสานเลย
ภาษากลางอ่านว่าควาย ภาษาอีสานว่าอะไรคะคุณชิสา
แบบพี่หนุ่มกัญชัยเลยนะ อย่าหาว่าดิฉันพูดจาหยาบคายกับว่าวภาษา

คุณผู้ชมแข่งขันกันสนุกสนานแบบนี้
แต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาก็ทำกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดชนบุรี